หน้าก็คือกรณีของพลทหารน้องเบนส์
ที่ถูกซ้อมทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตภายในเรือนจำของทหาร
ล่าสุดนี้นะครับวันนี้เนี่ยได้นำร่างของน้องเบ้นเนี่ยไปทำพิธีเผา
แต่เป็นเผาหลอกยังไม่เผาจริงครับ
คุณแม่บอกว่าที่ยังไม่ได้เผาศพลูกชายจริงๆในวันนี้
เนื่องจากว่าลึกแล้วยังมีความไม่เชื่อมั่นในระบบยุติธรรมอยู่เหมือนกัน
ในขณะที่ผู้บัญชาการมทบสี่สิบห้าก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของคุณแม่นะครับ
วันนี้ครับบรรยากาศงานก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับ
นางเรนูหมดราคีแม่ของพลทหารยุทธกินันบุญเนียมหรือว่าน้องเบนซ์
อายุ ยี่สิบสอง ปีที่ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตภายในเรือนจำมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า จังหวัดสุราษฎร์ธานี
วันนี้นำขบวนเคลื่อนศพของลูกชายออกจากบ้าน
ซึ่งเป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพไปยังวัดกันปนารามอำเภอเวียงสะ
เพื่อทำพิธีชาปนกิจศพแบบจำลองหรือว่าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเผาหลอก
โดยมีพลตรีวิชัยทัศนมนเทียนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า
เป็นประธานพร้อมกับญาติและก็เพื่อนทหารค่ายวิภาวดีรังสิตกว่าสามร้อยคน
บรรยากาศก็โศกเศร้านะครับในวันนี้และเนี่ยครับที่คุณผู้ชมเห็น
หลังจากนั้นคือคุณแม่เนี่ยก็คือคุณเรนูเนี่ยนำหลักฐานทางแอปพลิเคชัน ไลน์
ซึ่งมีการเผยแพร่ทางสื่อต่างๆมาแสดงต่อผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า
พร้อมกับบอกว่าเหตุผลในวันนี้ที่ยังไม่ได้เผาจริงศพลูกชายเนี่ย
เนื่องจากว่ายังไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
โดยจะขอเก็บศพเอาไว้จนกว่าจะได้รับความกระจ่าง
และจะนำตัวผู้กระทำผิดทั้งหมดมาลงโทษให้ได้
ด้านผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ สี่สิบห้า ครับก็บอกว่า
การที่คุณแม่จะเก็บศพของลูกชายเอาไว้
เนื่องจากยังไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนั้นเป็นสิทธิ์ของแม่
แต่ในส่วนความรับผิดชอบของมณฑนทหารบกที่ สี่สิบห้า
จะเร่งให้พนักงานสอบสวนหาพยานหลักฐาน
เพื่อให้เกิดความกระจ่างมากที่สุดต่อไปครับ